มาดูคดีส้มซุกยาของนายพิชิตกันหน่อยนะคะครับ
คือตกเป็นแพ้ในคดีนี้แล้วก็ไปอยู่ในเรือนจำ

ซึ่งเมื่อวานนี้ทางครอบครัวรวมถึงทนายเนี่ย
ก็พาไปที่กระทรวงยุติธรรมไปยื่นคำร้อง

ที่นายพิชิตเชิดธรรมอายุสามสิบแปดปี
แล้วก็ภรรยาคือนางสาวกัลยากรชนพิทักษ์
รวมถึงทนายความอย่างทนายวรกรพงธนากุลนะคะ
ไปยังศูนย์บริการร่วมกระทรวงยุติธรรม

เพื่อขอบคุณทางกระทรวงยุติธรรมที่เมตตา
แล้วก็แสดงเจตนาในการช่วยเหลือค่าประกันตัวนายพิชิต
รวมถึงการเข้าพบรองประหลัดกระทรวงยุติธรรม
จะหารือว่าที่นายพิชิตถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำสามสิบวันเนี่ย
มันจะเข้าหลักเกณฑ์อะไรบ้างในการขอรับเงินเยียวยา
ซึ่งทางด้านรองประหลัดยุติธรรมก็ให้ข้อมูลนะคะ
กรณีของนายพิชิตยังไม่เข้าหลักเกณฑ์ได้รับเงินชดเชยการติดคุกฟรี
เหตุผลคือนายพิชิตไม่ได้เป็นจำเลยในคดี
แต่ทางกระทรวงยุติธรรมก็บอกว่าจริงมันมีทางออกนะ
ในการที่จะให้เงินช่วยเหลือจากกองทุนยุติธรรม
จากการติดคุกโดยไม่ได้กระทำความผิด

แล้วก็จะมีค่าขาดประโยชน์จากการทำมาหาเลี้ยงชีพ
อีกวันละอย่างน้อย สามร้อย บาท
ดังนั้นรวมเงินทดแทนแล้วอย่างน้อยวันละแปดร้อยบาท
อัตราการเยียวยาเนี่ยมันก็เท่ากันนะคะ
เท่ากันกับกรณีที่ถ้าเกิดว่าตกเป็นจำเลยในคดี
ก็จะได้จ่ายวันละแปดร้อยเหมือนกัน

รวมถึงภรรยาก็บอกว่าขอบคุณนายธวัชชัยที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ
รวมถึงเป็นธุระในการพิจารณาสิทธิ์เรื่องเงินเยียวยาให้กับครอบครัว
ภรรยาก็บอกนะบอกว่าไม่ได้คาดหวังอะไรกับการเรียกร้องครั้งนี้เลย
จะได้เงินหรือว่าไม่ได้เงินไม่เป็นไร
สิ่งที่อยากได้มากที่สุดคืออยากได้ให้สามีออกจากเรือนจำแล้วก็มาอยู่ด้วยกัน
ซึ่งทั้งสองสามีภรรยาเนี่ยนะคะก็บอกว่าหลังจากดำเนินการเรื่องเอกสารเสร็จแล้ว
ทางครอบครัวจะกลับบ้านเกิดที่นครสวรรค์
จะไปบวชนะ จะไปบวชคืออยากแก้บนเรื่องนี้
วัน ใช่หลังจากบวชเสร็จแล้วก็จะกลับมาที่อำเภอคลองหลวงปทุมธานี
จะทำงานหาเงินแล้วก็ใช้ชีวิตตามปกติต่อไปนะคะครับ